หน้าจอทีวีใช่ไหมฮะเรื่องนี้เรื่องสำคัญสำหรับทุกท่านจริง
โอมิคอนไทยทะลักไป สองพัน รายแล้ว
คือเรานับเนี่ยจำนวนหลักห้าร้อยแค่สามวันที่แล้วเองนะ
รอบนี้เนี่ยทะลักไป สองพัน รายแล้วเท่ากับว่าคนติดโอมิครอนมันติดเร็วเหลือหลายจริงๆ
นี่นับได้ว่าเป็นการระบาดระลอกใหม่แล้วนะ
ละลอกใหม่สำคัญมากตรงนี้นะฮะคือพอทะลักไป สองพัน ราย
ก็แคล้วคาดกลัวว่าจะมีการล็อกดาวน์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ไล่เลียงรายละเอียดเรื่องของโอมิครอนเรื่องของโควิดพร้อมๆกันนะครับ ค่ะ

รอบนี้เมื่อวานนี้นะฮะนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ก็อธิบายเรื่องของตัวเลขเอาเฉพาะโอมิครอนก่อนนะ
โควิดโอมิครอนทะลักทะลุ สองพัน ไปแล้วก็คือ สองพัน กับอีก หกสิบสอง ราย
เฉพาะวันที่สามมกราคมวันเดียวติดไปสองเกือบสามร้อย
ติดไป สองร้อยแปดสิบสอง ราย ห้า จังหวัดที่เจอโอมิครอนเยอะสุดกรุงเทพฮะ
รายกาฬสินธุ์สองร้อยสามสิบสามราย ร้อยเอ็ด ร้อยแปดสิบ ภูเก็ต ร้อยเจ็ดสิบห้า ชลบุรี ร้อยหกสิบสอง
แล้วก็สมุทรปราการ ร้อยหก รายนี่เฉพาะโอมิครอนนะ
ขยับต่อไปที่จังหวัดภูเก็ตไปดูรายละเอียดของโอมิครอนของภูเก็ตครับ
มีรายงานว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แต่ในประเทศก็จะมี สิบหก สิบเจ็ด คนประมาณนี้นะครับ
ดังนั้นในจังหวัดภูเก็ตโรงเรียนปิดไปหมดแล้วนะ
เรียนออนไลน์กันหมดแล้วนะทุกโรงเรียนทั่วเกาะภูเก็ต
เรียนออนไลน์กันไปก่อนแล้วส่วนจังหวัดภูเก็ตเอง
ก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด
แล้วป่าตองนี่ป่าตองเหรอป่าตอง

นิ่งอีกแล้วเหรอไม่นิ่งแล้วฮะมีรถวิ่งพอพอเป็นกระใสได้บ้าง
นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะเบาบางลงทุกทีทุกทีแล้ว

กลัวยิ่งกว่าคือบรรดาแม่ค้าเขาเพิ่งเปิดมา

ซื้อข้าวซื้อของมารองรับบรรดานักท่องเที่ยว

ไปมาถ้าหากจะมีการปิดอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ก็หวาดภาวะว่าเศรษฐกิจมันคงจะพังกันรอบใหม่ฮะ
ขยับต่อจากภาคใต้ขึ้นเหนือเชียงใหม่
โอมิครอนเมื่อวานนี้บวกไปอีกสิบสามราย
โอมิครอน สิบสาม ราย รวมแล้ว สามสิบห้า รายสำหรับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
มาจากต่างประเทศในประเทศก็มีด้วย

ส่วนในประเทศติดได้ไงไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วไปติดจากคลัสเตอร์อื่น
แล้วกลับมาบ้านเกิดก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รวมถึงมีคลัสเตอร์จากบรรดาร้านดังต่างด้วยฮะ
ส่วนคนไทยตกใจโอมิคอนเหรอไม่ไม่
โอมิครอนตกใจนานแล้วแต่ตกใจทัศนะของผู้เชี่ยวชาญ
ด้านระบบทางเดินหายใจคุณหมอมนูลลีชเวงวง
อะไร น่าสนใจนะคะ

โอมิคอนไทยเนี่ยเราเข้าสู่ภาวะการระบาดระลอกใหม่

โอมิครอนมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปจากเดิม

เหมือนบัตรแหละฮัชชิวติดเลยนะครับ
ไม่รุนแรงไม่ลงปอดเป็นแล้วจะหายเอง
ไม่รุนแรงไม่ลงปอดเป็นแล้วจะหายเอง
และเชื่อว่าในคำนี้สำคัญนะ
เชื่อว่าในไม่ช้านี้ทุกคนก็จะติดโอมิครอน
พอติดโอมิคอนแล้วเราจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่

จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่โดยปริยาย

ร่างกายก็จะสร้างแอนติบอดี้ออกมาต่อต้าน

แล้วจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ถูกต้อง
มันจะดีใช่ไหมการติดทุกคนแบบนี้

ว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์มีการแสดงทัศนะแบบนี้

ทัวร์ลงนี่ระดับด็อกเตอร์ดรอนันต์จงแก้ววิทยานักไวรัสวิทยา

มันไม่ใช่อะมันไม่ควรจะมีใครติดน่ะนั่นถูกต้อง
วัคซีนที่มีอยู่มันถึงจะได้มีการป้องกัน
ภูมิคุ้มกันหมู่ควรที่จะถูกสร้างด้วยวัคซีน
ใช่ฮะไม่ใช่เป็นกันทุกคนแล้วเราจะพากันรอด
แบบนี้มันคนละตักกะเลยแต่ชาวเน็ตเด็ดกว่า
ชาวเน็ตพาทัวร์ไปลงคุณหมอมนูลเรียบร้อยแล้ว
บอกฟังอย่างนี้ฟังจากหมอแล้วเราก็สบายใจ
เพราะเราทุกคนจะไม่มีใครเหลื่อมล้ำกันแล้ว

บางคนบอกว่าไอ้แบบนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
เพราะโควิดมันไม่ใช่ติดเหมือนติดหวัด
โควิดมันมีผลในการทำลายสุขภาพร่างกาย

ดังนั้นบอกไว้ขอให้หมอออกมาให้ทัศนะใหม่
ที่ตรงไปตรงมามากกว่านี้นะฮะ

ไปดูอัตราการเสียชีวิตของโอมิครอนไม่น่ากลัวนะคะ

ทั้งโลกเป็นประมาณสี่แสนตายไปสักประมาณแปดสิบคน
ก็หนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งหมื่นตายสองคนถือว่าน้อยนะคะ

แต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นถูกต้องนะคะ